จุดประตูห้าก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญ
เพราะว่าถ้าเข้าไปได้จะเข้าไปถึงพื้นที่๑๙๖ไร่
แล้วก็ใกล้กับกุฏิดาวดึงที่สุดนะครับ
ข้างนอกคุณระพีพันธ์ประจำจุดอยู่
ดูการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในการที่จะไม่ให้ใครเข้าไป

หรือว่าถ้าใครประสงค์ออกมาต้องแจ้งเจ้าหน้าที่อีกครั้ง
แต่ว่าทีมข่าวของเราอยู่ภายในวัดพระธรรมกาย
ตรงจุดประตูห้าเช่นเดียวกันนะครับ
เพราะว่าคุณเศรษฐาโสรินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
จะรายงานมาจากด้านในวัดพระธรรมกายในจุดของประตูห้าครับ
เชิญครับคุณเศรษฐาโสรินครับเชิญครับ

จุดที่ผมยืนอยู่ตรงบริเวณจุดนี้
คือพื้นที่ชั้นในของประตูห้าวัดพระธรรมกายนะครับ
ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างเข้มงวด
ในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยเป็นกรณีพิเศษนะครับ
อยู่ใกล้เคียงตรงบริเวณจุดนี้ครับ
ซึ่งหลังจากมีการประกาศให้พื้นที่โดยรอบ
ของวัดพระธรรมกายเป็นพื้นที่เขตควบคุมพิเศษครับ
เพื่อสกัดกั้นศิษยานุสิตไม่ให้เดินทางเข้ามา
ภายในวัดตั้งแต่เมื่อเวลาสองนาฬิกาที่ผ่านมาครับ
และตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้นำกำลังเข้ามาปิดล้อม
พื้นที่โดยรอบวัดพระธรรมกาย
ที่บริเวณประตูห้าและประตูหก
ส่วนอีกหนึ่งจุดก็คือบริเวณประตูที่เจ็ดครับ
โดยจากการเข้ามาตรวจสอบและสังเกตการณ์ของ
ทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐทีวีนะครับ พบว่าพื้นที่ชั้นในมีเพียงศิษยานุศิษย์ ของวัดพระธรรมกายที่เข้ามานั่งปฏิบัติธรรมอยู่หลายจุด
ในพื้นที่ชั้นในตรงบริเวณจุดนี้นะครับ
โดยเฉพาะฝั่งของประตูห้า
ซึ่งเป็นจุดที่อ้างว่า
อยู่ใกล้เคียงตรงบริเวณจุดนี้

พระธรรมชโยยังอยู่ยังขออภัยครับยังอยู่ใน บริเวณจุดนี้หรือไม่นะครับ
ส่วนผู้ที่มาปฏิบัติธรรมในพื้นที่ตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่า
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับ
พื้นที่ภายในของประตูห้าเนี่ยนะครับก็มีการ สวดมนต์นะครับ
อยู่ตลอดเวลานะครับอย่างเช่นตอนนี้ก็มีเสียงสวดมนต์นะครับ
ดังผ่านเครื่องกระจายเสียง ออกไปถึงข้างนอกนะครับ
ซึ่งจะเห็นได้ว่านะครับมีการนำในเรื่องของ ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวนะครับ
เพื่อที่จะมาพักค้างคืนที่นี่ ส่วนภาพที่ท่านเห็นขนาดนี้นะครับ
บางเก้าอี้บางตัวเนี่ยนะครับอาจจะว่างเปล่า
เนื่องจากว่าตอนนี้เป็นเวลาพักรับประทานอาหารของศิษยานุศิษย์นะครับ
ซึ่งได้เข้าไปรับประทานอาหารนะครับอยู่ภายในหอฉันคุณยายนะครับ
อยู่ฝั่งทางนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูทางภาพนะครับ นะฮะ
ซึ่งจุดนี้นะครับก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทางศิษยานุศิษย์ของวัดพระธรรมกายก็ได้มีการเข้าไปนั่งสวดมนต์อยู่ตรงจุดนั้นนะครับ
แต่ตอนนี้เป็นช่วง การพักรับประทานอาหารในช่วงของกลางวันทำให้ จะเห็นภาพของศิษยานุศิษย์ค่อนข้างที่จะกระจัดกระจายอยู่ตรงบริเวณพื้นที่โดยรอบชั้นในนะครับ
จากการที่ทีมข่าวได้สังเกตนะครับพื้นที่ตรงนี้มีจุดรักษาความปลอดภัยขั้นสูงมากกว่าสิบจุดนะครับ
หลังจากที่ทางตำรวจเองได้นำกำลังเข้ามาปิดล้อมพื้นที่โดยรอบวัดพระธรรมกายตั้งแต่เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับ
คุณผู้ชมครับ จะ คงจะต้องติดตามนะครับแล้วก็ เกาะติดสถานการณ์ความคืบหน้าต่อไปนะครับ
หลังจากที่ทางกรมสอบ ได้นำหมายสารเข้ามาตรวจค้นภายใน วัดพระธรรมกายนะครับ
จนถึงขนาดนี้ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะบุกเข้ามาตรวจค้นนะครับ
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองก็มีเพียงการส่งตัวแทนเข้ามาเจรจาแต่ก็ยังไม่มีท่าทีอะไรเกิดขึ้น
ซึ่งหากผ่านพ้นคืนนี้ไปนะครับก็คงจะเหลือเวลาอีกสองวันในการที่จะเข้ามาตรวจค้นภายในวัดพระธรรมกายแห่งนี้ครับ
ผมเศรษฐาโสรินครับรายงานจากพื้นที่ชั้นในฝั่งประตูห้าของวัดพระธรรมกายครับ